นักเตะโตเล็กของไทยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างพักการแข่งขันค่ะ
ซึ่งกิจสดาวงแก้วกัปตันทีมนะคะนอกจากจะมีหน้าที่ในสนามแล้ว

แต่ว่าจะทำอะไรนั้นติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโท

กัปตันช้างกฤษดาวงแก้ว
นอกจากจะเป็นผู้ดูแลลูกทีมในสนามแล้วนะครับ
นอกสนามเขาคือผู้ดูแลทรงผมให้กับเพื่อนๆในทีมให้หล่อเหลา
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเนิร์ดจิรวัตรสอนวิเชียร

ก็ไว้ใจให้กัปตันช้างออกแบบทรงผมให้
จนกลายเป็นช่างตัดผมประจำทีม
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยเรียนตัดผมมาก่อน
อาศัยจินตนาการล้วนๆครับ

อันนี้ก็เป็นหัวที่ที่หกที่เจ็ดครับเจ็ด
เวียนหัวแล้ว อย่างเงี้ยมัน ตัดให้มันแค่สั้นลงครับ
ไม่รู้ว่าหลักการมันเป็นยังไงนะ
ตัดตามที่ผมตัดเป็นตัดได้อะ
ให้มันสั้นลงครับไม่ให้เป็นทรงนะให้มันสั้นลง
เมื่อวานนี้ผมบอกกับกัปตันเขาบอกว่า
ถ้าเขายิงประตูได้นะ ผมจะยอมตัดผมให้
เพราะผมเนี่ยเจ็ดเดือนแล้วที่ไม่ได้ตังค์

แล้วก็ยิงประตูได้อันนี้ผมก็ ยอมที่จะ
เขาเรียกว่ารับคำท้าแล้วก็ต้องมา แก้ตัว
การอาสาตัดผมให้กับเพื่อนๆในทีม
กัปตันช้างบอกว่าเป็นอีกวิธีที่ช่วยผ่อนคลายของเขา
พอรู้สึกว่านี่คืออีกสิ่งที่ชื่นชอบ

ในฝีมือการเป็นช่างตัดผมของตัวเอง
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน